ว่าจะปาไปฮิปฮิปฮิปฮิปฮิปฮิป

อ๋อ ไปกินหมึกบดสไตล์เรเก้ครับ
ขอย้ายไปอยู่ที่ดาวอังคาร

อยู่ในแบบที่คุณต้องการ

ฮิปฮิปฮิปโยเฮ้เฮ้เฮ้ ชิก ชิกชิกชิก
ชิกอะไรไม่มี แต่คุณเห็นไหมนี่คือสุดยอดศิลปิน ไม่ธรรมดาฮะ ไม่มีหรอก
ชายคนนี้ชื่อคุณบุญรอดจันพูดหรือฉายา โป้สแปรรั่ว
เป็นญาติห่างๆกัน เป็นหนุ่มมาเซอร์ที่เขาว่ากันว่าฮิปสุดๆ เขาบอกว่าเขาเป็นชาวอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองและ เป็นพ่อค้าร้าน อ๋อ ห่าง มาก ห่าง มากอยู่อืม ค่ะ
ปิ้งหมึกแห้งแถวชายทะเลบ้านพยูนและมีอาชีพเป็นนักดนตรีอิสระ แนวของ
เขาคือแนวเรเก้ เขาเนี่ยนะฮะจะไปรับซื้อปลาหมึกตากแห้งจากชาวประมงก่อน เอามาบดเอามาย่างขายหมึกบดของเขาเนี่ยบดขยี้แหลกเลยนะ แล้วบิดบิดหมุนหมุนออกมาเนี่ย ยาวยาว เรเก้ อืม อืม ให้แบบ ยาวๆ

แล้วเขาไปบดขายอยู่แถวบริเวณ
หรอกต้องให้ เออต้องมาคู่กันอยู่แล้ว น้ำจิ้มของเขารสเด็ดจริงๆ

ตัวเขาเองเนี่ยเป็นสมาชิกชมรมบ้านฉางท่องเที่ยวศิลปะและสิ่งแวดล้อม
และส่วนตัวชอบแต่งตัวด้วยชุดโจรสลัด

อีกทั้งยังมีผลงานแนวเพลงเรเก้ที่แต่งเองร้องเองนะ

โอ้โหภาพเหล่านี้นี่ก็น่าสนใจนะ

มีวิธีการของเขาในการขายที่ไม่ธรรมดา

แล้วก็เพลงที่ตนเองได้รับการตอบรับดี

เพลงพี่ไม่รู้